คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวนะคะ

ตั้งแต่กระแสละครอเจ้านะคุณผู้ชม
โด่งดังเบลล่ารานีเธอคนนี้โด่งดังข้ามปี
งานแน่นเวอร์แต่ล่าสุดมีดราม่าระลอกใหม่มาแล้วนะ คะ ค่ะ
อะไรเธอเออนะคะไปถอนตัวค่ะจากละครเรื่องสองเสน่หา

แล้วเธอก็บอกว่าค่อนข้างที่เครียดทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เป็นของผู้จัดคุณเจนัทพงศ์ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เคนภูมิไม่ถูกวางตัวเป็นพระเอกของเรื่อง

งานนี้เบลล่าเองจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
เราก็เลยกังวลว่าคือถ้าเรื่องของเสน่หาเปิดเนี่ย
เรื่องนั้นก็เล่นเป็นแฝดด้วยแล้วก็มีความยากมากเช่นกัน
ก็เลยกลัวว่าเบลจะไม่สามารถทำทั้งสองเรื่องได้ดี
หรือทำได้อย่างที่ตั้งใจหรือที่หวังเอาไว้
ทางผู้ใหญ่ก็เข้าใจค่ะแล้วก็
ก็เลยได้คุยกับทางพี่เซฟทางผู้จัดด้วยค่ะ
เบลก็ต้องเบลก็ต้องขอโทษนะคะ
ขอโทษทั้งพี่เจพี่จ๋าทางอาจินะคะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอันนี้ขึ้นมาค่ะ

ก็คือเบลรู้สึกว่าถ้าใครที่ที่จะได้เล่นหรือจะได้รับบทอันนี้คือก็ดีมากเพราะว่าคือ
ก็เป็นบทที่ดีค่ะ
คุณเจเขาก็เคยไปให้สัมภาษณ์ไว้อะเนาะว่าเออน้องเนี่ยก็มีเรื่องของสุขภงสุขภาพเข้ามาด้วยนะคะ
แล้วก็บทที่เล่นเป็นฝาแฝดอาจจะเกิดจากความเครียดด้วยนะคะ
แต่ว่าละครเรื่องนี้เขาเล่นใหญ่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการแคสนักแสดง
คนที่ดูคล้ายเบลล่าหน่อยแล้วตอนนี้เป็นไงแคสมาเอา
ตอนนี้แคทก็เออนะใครที่หน้าตาดีก็อาจจะคัดเลือกส่งช่องนะคะ
แต่ว่าโครงการนี้ก็เลยต้องพับไปก่อนนะจ๊ะ
ถามว่าใครจะมาเป็นนางเอกตอนนี้ผู้จัดก็ยังแบบโอ้งงอยู่นะจ๊ะ